ดูเรื่องสนุกสนานกันไปแล้วอยากให้ดูเรื่องดี

ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานเขาก็ต้องทำงานกันอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่จะต้องเรียกว่าดูแลอย่างเข้มงวดเรื่องของอุปกรณ์ต่างที่ต้องใช้

วันนี้ก็เลยอยากจะบอกเล่าเรื่องราวดีเผื่อว่าพวกเราเนี่ยจะช่วยกันได้นะคะ
ติดตามด้วยกันเลยค่ะกับชิสามาแชร์
อยากจะบอกข่าวนี้ค่ะว่ามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปธรรม
ขอเชิญทุกทุกท่านนะคะร่วมกันสมทบทุนสนับสนุนโครงการจัดหาหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะ
พร้อมกับชุดกรองอากาศประสิทธิภาพสูงแบบนี้

แล้วยังไงรู้ไหมมีสีน้ำเงินกับสีแดงยืนคนละฟากนี่ผมนึกว่าแข่งเทควันโด
อย่าเข้าใจผิดที่เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างหนึ่ง
เสร็จแล้วเนี่ยนะถ้ารับบริจาคมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะเอาไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ใช้ในการรักษาผู้ป่วยหนักในช่วงโควิดระบาดแบบนี้แหละ
โดยเบื้องต้นค่ะทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชุปถัมภ์ได้สนับสนุนเงินทุนแล้วสิบล้านบาท
แต่ถึงกระนั้นบริจาคไปเยอะมากนะคะแต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของบุคลากรด่านหน้า
เราก็เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่คือเรื่องดีแล้วเราก็สามารถช่วยกันได้
สมทบทุนมาค่ะคุณผู้ชมบริจาคเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขาสะพานขาว
ชื่อบัญชีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชุปธรรม
ก็คือสมทบทุนได้ตามความสะดวกนะชุดละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
แต่คุณสะดวกอย่างไรก็ตามเงินทีละเล็กทีละน้อยคนละไม่กี่บาทของท่านเนี่ย
ก็คือว่าสามารถที่จะร่วมสมทบทุนจัดหาชุดเหล่านี้มอบให้กับบุคลากรด่านหน้าได้ ครับ
เรื่องดีแบบนี้อยากจะแชร์กันให้ช่วยกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลสำคัญจริง
โอนยังคุณ โอนไปช่วยมูลนิธิเขา โอนแล้วโอนแล้ว โอนไปให้แม่ก่อนพอดีค่าไฟไม่จ่าย
ค่ะแล้วก็โอนต่อด้วย เออต้องได้อย่างนี้
ช่วยกัน สาธุ สาธุจ้ะสาธุ